อะเมื่อกี้ถามว่าอยากย้อนกลับไปทำอะไร ถ้าผม เลือกได้นะ อืม
ผมจะไม่ออกชุดแรกอัลบั้มมาเลครับผมจะไม่ออก
ทำไมอะผมจะรอให้ร้องเก่งเท่าตอนนี้ก่อน
ผมคิดมาตลอดว่าคนที่ด่าเราเสร็จแล้วอะครับ
เขาก็ไปแปรงฟันอาบน้ำนอนนะ อืม
แต่นอกจากคนนั้นเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเรา
คนที่เรานับถือเขามาด่าเราอันเนี้ยต้องเครียดละ
ซึ่งทางแก้ของผมมันก็ไม่มีอะไรเลยพี่ มันง่ายมาก
ผมไม่หยุดทำ ที่บอกว่าจริงๆอยากทำเพลงได้ตังค์
เหมือนกันได้ยินเป้พูดในหลาย ๆ รายการว่า อืม
มันไม่เคยได้ตังค์เลย ใช่ครับ
ค่ายเขาว่าไงบ้างพี่อยากรู้มากเลย นั่นน่ะสิ
เพราะเสียงข้างในต้องใช้หัวใจฟัง
รายการที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเรา
ผ่านเสียงแล้วก็เรื่องราวในชีวิตของเขานะคะ
แขกรับเชิญวันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมาก
เชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่ต้องรู้จักเขาอย่างแน่นอน
เพราะว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตเขาอยู่ในวงการบันเทิง
มีผลงานให้เราได้เห็นตลอดเวลานะคะ
ขอต้อนรับคุณเป้อารักษ์อมรสุภัสสิริค่ะ

รู้สึกว่าบอกว่าครึ่งชีวิตของเขาแล้วเขายังเรียกเราว่าพี่

ตอนนี้กำลังเตรียมตัวหลักๆ แล้วกำลังเตรียมตัวเอ่อเล่นภาพยนตร์เรื่องใหม่ครับ
แล้วก็อ่าอัลบั้มเพิ่งปล่อยไป
ก็ จะมีเพลงห้าเพลง เอ่อครับหลักๆก็เท่านี้ครับ อืม
ถ่ายละครเพิ่งเสร็จไปแล้วก็กำลังจะเปิดกล้องภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่ง
ก็ยังมีครบทั้งทำเพลง ทั้งหนัง ทั้งละคร
ใช่ครับก็โชคดีที่ยังที่ปีปีนี้กับปีหน้ายังยังยังได้เล่นแสดงอย่างเต็มที่อยู่ครับ อืม
อยู่มาครึ่งชีวิต แสดงว่าเข้าวงการประมาณ

คือตอนเดินแบบตอนแรกครั้งแรกในชีวิตจะจำได้ว่า สิบเจ็ด
แบบมีคนมาจีบไปไปเดินแบบจากข้าวสารเราไปขายของอยู่ริมถนนข้าวสาร
เริ่ม สิบเจ็ด แต่ว่าตอนที่ทำวงสเลอร์ยี่สิบ ก็นับเป็น ยี่สิบ แล้วกันครับ แล้วก็เล่น Body ศพสิบเก้า น่าจะช่วง ยี่สิบอืม

เรามีความสุขตอนเราทำอะแล้วเราได้เงินด้วย แล้วก็ทำให้คนอื่นมีความสุขด้วย
ก็แสดงว่าเราชอบทางนี้จริง
ตอนแรกก็ไม่มั่นใจครับ ตอนแรกก็คิดว่าชอบเล่นแต่ดนตรี
แต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆเฮ้ยแสดงมันก็หนุกว่ะ
มันไม่ได้หนุกที่มาดูงานตัวเองนะ มันหนุกตอนที่เราทำตรงนั้นนะครับ

กำลังเล่นอยู่แล้วก็แบบแบบว่าเราทำได้ในสิ่งที่แบบผู้กำกับอยากให้เป็นใน
ในตัวอักษรมันอยากให้เราเป็นแบบนี้เราทำได้อะไรเงี้ย
เดียวกันมันก็จะมีความยากลำบากความเหนื่อยยากอยู่บ้าง
แต่ว่าเรื่องนั้นมันก็เทียบไม่ได้เลยเมื่อเมื่อเทียบกับคนที่ต้องทำงานเหมือนกันตลอด
ข้อดีของมันคือเราเปลี่ยนไปตลอดครับ
สมมุติว่าเราถ่ายอย่างมากสุดเลยอะละครเรื่องหนึ่งก็หนึ่งปี
เราก็ได้เปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยน character เปลี่ยน เปลี่ยนทีมงาน เปลี่ยนเพื่อนร่วมงาน บทบาท ต่างๆ
แล้วเราก็ได้ฝึก skill ใหม่ๆ อย่างที่ผมเคยฝึกมาก็จะมี
ขี่ม้า ยิงปืน ออโต้ยิงปืน ลูกโม่ ตัดผม เป็นเชฟ อืม
ลดน้ำหนักเคยไหมต้องลดน้ำหนัก เล่นตอนนี้เพิ่มน้ำหนัก
อันนี้เพิ่มน้ำหนักเล่นกล้ามไม่เคยฟิตเนสเลยก็ต้องไปฟิตเนส
นี่ นี่ทำ เพราะว่าจะต้องเป็นบทบาทในเล่นยูโดมวยไทย

ทำไปแล้วเราสนุกเราก็เอามาทำต่อ
เป็นชีวิตเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเอง เช่นยูโด
เราฝึกเพราะว่าเราจะไปเล่นเล่นละคร
แต่ว่ากลายเป็นว่าตอนนี้ยังเล่นอยู่เลย

ชอบอะไรที่ไม่ซ้ำซากจำเจไหมคะ?
ใช่ครับก็ทุกคนแหละผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนนะ
มันได้ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้ว ก็อายุเราก็มากขึ้นใช่ไหมแต่เราถามว่าเราไม่อยากเลิกเลยนะ อืม อืม
ทีนี้เราได้อะไรมาได้ประสบการณ์ได้คนใหม่ๆได้กิจกรรมใหม่ๆให้ชีวิตจากการทำงานของเรา
เรารู้สึกว่าวงการบันเทิงเนี่ยทำให้เราเสียอะไรบ้างไหมคะ
คิดยากเลยครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมได้มาบ้านที่ผมเหยียบอยู่ทุกวัน
ก็ถ้าไม่มีไม่เล่นไม่เล่นหนัง ถ้าพี่นิดอรพันธ์ไม่ชวนไปเล่นละครแจ๋วใจร้ายก็คงไม่ได้ครับ
อะถ้าพูดแบบว่า คำ คำถามที่หลาย ๆ คนน่าจะเคยโดนถามในที่อยู่ในวงการบันเทิงมานาน เรื่องใน วันนั้นน่ะเออ
อย่างเช่นว่าเรารู้สึกสูญเสียความเป็นวัยรุ่นชีวิตในช่วงวัยนั้นบ้างไหม

ผมว่าชีวิตผมมันกว่าตอนมันกว่าตอนปกติ
ก็คือแบบ มันกว่า ที่เป็นคนทั่วๆไปที่เรารู้สึกอย่างนี้ ป่ะ คือ คือ ด้วยความคือ
คือผมเข้ามาตอนแรกผมอยู่ small room ไงครับค่ายอินดี้ไม่มีใครมาสอนอะไรหรอก ไม่มีใครมาบังคับอะไรเลย
สเลอร์มี Tattoo Colour มี Richman Toy มี Lemon Soup มันอยู่ใน แก๊งเดียวกันนะครับ แล้วก็ทุกวันก็คือจะเจอแบบเราไม่ชอบเที่ยวผับ แต่ละเบอร์ นี่

คือเหมือนแบบไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไปหนุกกันอยู่ตรงนั้นเลย

แล้วแล้วผมก็มีชีวิตวัยรุ่นที่มหาลัย
เป็นกวนๆเดียวกับ ตอนนั้นก็คุณสิงห์

ความเป็นส่วนตัวตอนเด็ก

ตอนเด็กๆนี่คือเราหมายถึงช่วงอายุประมาณเท่าไหร่คะ

ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดก็พอพอเริ่มมีแฟน พอเริ่มประกาศว่ามีแฟน

ชีวิตส่วนตัวตรงนั้นมันโดนโดนดึงไป

ก็จะพูดความจริงไม่ได้ทั้งหมดนะ
เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบต้อง

เมื่อเทียบกับสิ่งที่เราได้มาครับ ถ้าย้อน
เวลากลับไปได้อะจะประกาศไหมว่าประกาศเรื่องส่วนตัวกับที่แจ้งไหม
ตอนนั้นคงต้องประกาศครับ ตอนนั้นคงต้องประกาศเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะปิดบังอะไร
ต่อให้ย้อนเวลากลับไป คิดย้อน ก็ยัง ก็ยัง ตอนตอนนั้นใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าถ้าตอนนี้ก็ทำแบบนี้ถูกแล้ว อืม
พอเราเจอมาหลายรอบแล้วแบบเออไม่อยากจะพูดถึงมันแล้ว แต่ว่าตอนนั้นด้วยแสงไฟที่มันส่องเรามันมันมันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วครับ
ถ้าเลี่ยงถ้าจะเลี่ยงอะจะลำบากจะเหนื่อยละแต่ตอนนี้แสงไฟมันส่องเราไม่ได้ไม่ได้แรงเท่าเดิม
มันก็เลี่ยงง่ายขึ้น อืม อืม แล้วคือพอเราเริ่มเป็นที่รู้จักของสังคม
เราเริ่มมีชีวิตส่วนตัวต่างๆ ที่สังคมจะต้องรับรู้ตลอดเวลาเงี้ย รู้สึก
รู้สึกแบบว่ามีกระแสอะไรบางอย่างคำพูดบางคำหรืออะไรที่มันกระทบจิตใจเราบ้างไหมคะ
ก็มีครับก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นช่วงคือคือถ้าผมทำได้ไม่ดีอะ
เมื่อกี้ถามว่าอยากย้อนกลับไปทำอะไร ถ้าผม เลือกได้นะ ผมจะไม่ออกชุดแรก อืม
ผมจะไม่ได้ออกอัลบั้ม เดี่ยว ชุดแรก อัลบั้มมา เลยครับผมจะไม่ออก หมาย ถึงอัลบั้มเดี่ยวเหรอคะ ทำไมอะ
ผมจะรอให้ร้องเก่งเท่าตอนนี้ก่อน ตอนนั้นมันร้องไม่เก่งไงครับ
แต่มันแต่งเพลงได้สะใจมาก คืออะอันนี้ขอแสดงความเห็นนะคะ
เพราะว่าเป็นเป็นคนที่ชอบฟังเพลง แล้วก็อย่างที่บอกไม่รู้ได้บอกหรือยังว่า
ติดตามผลงานของเป้มาตั้งแต่เป็นเสลอแล้วก็พอเขาออกมาทำเดี่ยวก็
ก็ก็ฟังผลงานชุดแรกๆเนี่ยเป็นแบบเป็นแนวอะคูสติก มากๆเลย นี่คือเราดิบดีดเอง ดิบ มาก
แต่งเองทุกอย่างใช่ไหมในเพลงมาเลมาเลเนี่ย ที่เมื่อกี้ที่บอกว่าอยากย้อนไปแล้วไม่อยาก
ไม่อยากออกชุดนั้นเหตุผลเพราะว่าเราบอกว่าเราร้องไม่เก่ง ไม่อยากออกชุดนั้น
ใช่ครับ ผ่านมา สองสาม ปีถึงรู้ว่า อ้าว ร้องเพลงเป็นอย่างนี้นี่หว่ ใช่ไหม
แต่ตอนนั้นออกไปแล้วออกอัลบั้มไปแล้วเป็นนักร้องเดี่ยวไปแล้วปวดหัวเลย
งั้นงั้นพี่ถามหน่อยว่าถ้า ถ้าเปลี่ยนเอาเสียงเราตอนเนี้ย
กลับไปร้องเพลงมาเลมันจะเปลี่ยนอะไรไหม
เปลี่ยนเยอะครับ เปลี่ยนเยอะครับ ไม่ไม่ใช่แค่เพลงมาเล
มันเป็นทุกเพลงในอัลบั้มสิบห้าเพลงคือซึ่งผมแต่งได้ตอนนั้นแล้วผมก็กล้าที่จะร้องตอนนั้น
แต่ว่าตอนนี้ผมไม่กล้าร้องอะไรแบบนั้นแล้ว ในขณะที่ผม อืม
คุณภาพการ skill การร้องดีขึ้น แต่ว่าการที่จะกล้าร้อง สิบห้า เพลงในชุดแรกหรือชุดสองเนี่ยมัน
ผมกลับไปฟังผมก็เหวอฮะ เพราะเพราะเมื่อกี้พี่รู้สึกว่าเป้บอกว่าเฮ้ย
มาเลเนี่ยจุดบอดมันคล้ายๆ กับว่าพุ่งไปตรงเรื่องเสียงร้องของเรา แต่ที่ พี่กำลังจะพูดเมื่อกี้ก็คือว่า ใช่ครับ ใช่ครับ
ในในส่วนของพี่ที่เป็นคนฟังเพลง สิ่งที่พี่ได้รับในในชุดมาเลคือความสด
และมันเป็นความรู้สึกที่มัน พี่จะเรียกว่าอะไรอะมันมันเพียวอะ มันเหมือนมันแต่มันยังไม่
มันบริสุทธิ์มากๆในในในฐานะคนฟังนะคะ ไม่ ว่าจะเป็นsound เออใช่ มันเป็นการ สื่อสารเป็นงานศิลปะ ไป
มันจะเป็นความรู้สึกที่มันรับมันรับได้ว่าว่าศิลปินคนนี้เขากำลัง
พยายามที่จะเล่าเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ได้อวยให้แบบ ไม่ได้อวยแขกรับเชิญ ขอบคุณมากครับพี่
อันนี้พูดจริงๆเผื่อจะได้เป็นกำลังใจ แต่ว่ามันยังไม่ได้มาตรฐานครับตอน
เอาจริงๆมันยังไม่ได้มาตรฐานตอนนี้ พอเวลาผ่านไปผมก็ทำ
ผมคิดว่าผมทำงานได้มาตรฐานมาตั้งแต่ชุดสาม ชื่อเหล็กกับไม้ อันนั้นได้ มาตรฐานแล้ว อืม
แต่ว่าก็ความโด่งดังก็ไม่ได้เท่ากับจุดตอนตอนตอนยุคแรก ซึ่งมันก็
เป็นสิ่งที่ผมต้องทำต่อไปเรื่อย อืม
เลยที่บอกพี่มิ้นว่าที่อยากจะย้อนกลับไปอย่างเดียวก็คือว่า
ว่าจะไม่ออกชุดแรกแล้วก็รอก่อน รอเวลาให้เราเก่งก่อนรอเวลาให้เรา
Up skill ขึ้นมา นิดนึงก่อน เพราะตอนนั้นเราใจร้อนมากเราไปบอกพี่ลุง Small Room ว่าเนี่ยพี่
ผมมีอัลบั้มสิบห้าเพลง พี่ลุงบอกไปอัด demo มา โหคือไปบอกปุ๊บนี่มีสิบห้าเพลงพร้อมแล้ว
ผมมีอัลบั้มผมมีเพลงสิบห้าเพลงแล้วผมค่อยไปบอกฮะ โอ้โห
ผมแต่งเดือนเดียวสิบห้าเพลง เพี้ยนป่ะ อายุยี่สิบห้า
เพี้ยนจริง แต่งได้หมดแต่งได้เร็วมากเลยเพราะว่าเราชอบบ๊อบดีแลน
แล้วบ๊อบดีแลนก็บ๊อบดีแลนหรือว่าเพลงโฟล์กสมัยนั้นมันก็มีแค่นี้
หมายถึงว่าแบบ ดนตรีมันมีแค่เนี้ยแต่ว่าเราไม่เข้าใจว่ามันต้องร้องดีกว่านี้ อืม
แต่ถ้าใครฟังเพลงเป้จะรู้นะว่า เรื่องราวมันไม่แปลกใจที่เขาจะแต่งได้สิบห้าเพลง
เพราะว่าเพลงเป้นี่เป็นเพลงเล่าเรื่อง เล่าไปเรื่อยๆ ใช่ไหม
เหมือนเพลงหนึ่งเป็นเรื่องหนึ่งแล้วเหตุการณ์จุกจิกอะไรบางอย่างอะ
ก็มันพี่เคยฟังเพลงหนึ่งพี่อันนี้มีเพลงหนึ่งที่พี่ชอบ ครับ
ว่ายน้ำอะไรนะ กาย ฉันว่ายน้ำแต่ใจ ที่ถึงถึง เธอ อ๋อกายฉันว่ายน้ำฉันคิดถึง เธอ
มันมีอะไรที่แบบมันเป็นโมเมนต์เล็ก ๆ ในชีวิตที่เป้หยิบมาพูด
อันนี้มันเป็นนิสัยของเราหรือเปล่าที่ทำไมเราถึงแต่งเพลง
เราเคยคิดไหมว่า เพลงเรามันดูแบบ ได้เยอะขนาด
ใช่ คือคือ คือเพลงพวกนั้นน่ะในยุคที่มันไม่มี Facebook อะครับ เรารู้สึกว่าเราอยากจะพูดอะไรแทน สังคมแทนคนอะไรอย่างเงี้ยฮะ นั้นมันเพราะอะไรเพราะ
แต่พอมี Facebook แล้วเราเริ่มพูดเล็กลงเรื่อยๆ เราไม่ไปพูดอะไรใหญ่ ๆ เรื่องนอกกายมากนักแล้ว อื
แต่อย่าง กายฉันว่ายน้ำไปก็ถือว่าเป็นเรื่องเรื่องเรื่องแคบๆในตัวเราอยู่นะ ครับม อืม
แต่หมายถึงว่าชุดแรกที่ไปวิจารณ์สังคมพูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เป็นเป็นยุคนั้นเราคงไม่ได้ทำอีกละ
คือหมายถึงว่าชุดแรกก็อยากจะมีอะไรเป็นก้อนใหญ่ๆอยากจะแบบวิพากษ์วิจารณ์สังคม อยากจะให้แนวคิดอะไรบางอย่างที่เรา เป็น ใช่ครับอ่า
ชุดแรกชุดสองเป็นแบบนั้น แต่ว่า สาม สี่ ห้า หกเนี่ยก็ไม่ไม่ละก็ อ่า
พอเริ่มมีคนแบบว่าโอ้โห นี่ก็ แนวคิดนั่น ก็ แนวคิด เขา พูดอะไรได้ เออ ก็
ก็ปล่อยเขาพูดไปแล้วเราก็ไม่เถียงเขาด้วยเราก็รู้สึกว่านี่คือช่องทางการนำเสนอไอเดียของมนุษย์ที่มันเพียวๆมากๆครับ
ถ้าพี่ย้อนไปที่ที่บอกชุดแรกมาเลเนี่ย ครับ
แล้วมาเจอชุดสุดท้ายที่ยังมีเพลงอัลบั้มล่าสุดไม่ใช่ไม่ใช่สุดท้าย ไม่ได้สุดท้ายนะคะ อ่าครับ
อัลบั้มล่าสุดของเป้เนี่ยที่เพิ่งออกมาปีนี้จะมีเพลงเพลงหนึ่ง

ถ้าใครยังไม่ฟังนะคะ ขอให้ไปกดฟังเพลงเชิญด่า เนื้อหาเนี่ยอะให้เป้เล่าดีกว่า เนื้อหาเป็นประมาณไหน ครับ ความ

เนื้อหาตอนที่ตั้งใจแต่งอะคือผมทำสามอัลบั้มหลังมันจะมี

ซึ่งมันไม่ตรงกับคอนเซปต์ของฮิปฮอป ฮิปอืม

จะด่าอะไรก็ว่าไป ทุกวันนี้เรายังสะเทือนใจไหมเวลาเราเจอ คอมเมนต์ว่าเราเรื่องทำเพลงเนี่ย เออจริงๆไม่ค่อยครับ แต่ว่าถ้าวันไหนผม ทำได้ไม่ค่อยดีอะ ผมก็จะนอยเองครับ ถ้าถ้าคุณภาพเพลงมันออกมาดีแล้วตามมาตรฐานในใจผมแล้วอะโอเค อย่างล่าสุดผมไปเล่น live session ให้รายการใหญ่มา ผมก็ว่าคุณภาพผม ยังได้มากกว่า อืม
อย่างน้อยก็ใช้หน้าผมจะไปทำแนวอื่นแล้ว
ปะทะกันนิดหน่อยมันก็เลยคนก็เลยไม่ค่อยทำ ส่วนใหญ่ในอินเทอร์เน็ตมากกว่า อืมเวลา ในช่วงเนี้ยเป้บอกว่าไม่สนใจแล้ว ก่อนหน้าเนี้ยที่โดนหนักๆเนี่ย มีผลกระทบอะไรกับเราบ้างไหม สภาพจิตใจ ความ จริงมันก็ มีครับ แต่ว่ามันไม่ได้กระทบหนักขนาดนั้น แต่ว่ามันมีช่วงเวลาที่สภาพจิตใจเราอ่อนแออยู่แล้ว แต่เราก็ไม่ได้ไปอ่านเยอะ เพราะว่า มันก็เราก็ทำงานทุกวันนะครับช่วงช่วงนั้น
ไม่มีเวลาให้มัน นอยหรอก ไม่มีเวลาให้มันนอยครับ อ่านแต่ว่าไม่ไม่ได้นอย ไม่มีเวลาอ่าน จริง ๆ คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป้จะสามารถให้ เรียกว่าอะไรเดียให้แง่คิดบางอย่างกับกับแม้แต่พี่เองหรือคนฟังอะคือเป้เป็นคนที่อยู่ในสปอตไลท์มากๆ
ตลอดโดนทั้งข่าวที่แบบโอ้ยข่าวลือมั่งข่าว
ร้ายมั่งข่าวส่วนตัวโดนด่าเรื่องผลงานการทำงานมั่งเนี่ยทุกวันนี้คำคอมเมนต์ของแต่ละคนในในโซเชียลจะมักจะมีผลกับสภาพจิตใจคนแต่ละคนในฐานะที่เป้แบบรับมาทุกศึกแล้วเนี่ยมีอะไรที่ คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับกับพี่และคนฟังบ้างในเรื่อง
การรับคำวิพากษ์วิจารณ์ ก็ ผมคิดมาตลอดว่าคนที่ด่าเราเสร็จแล้วอะครับเขา
ฟันอาบน้ำนอนนะ แต่นอกจากคนนั้นเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเรา คนที่เรานับถือเขามาด่าเราอันเนี้ยต้องเครียดละ อ่าอันนี้คือเราทำไม่ดีละหรือว่าเราดู งานตัวเองแล้วเราไม่ชอบแล้วคนจะมาด่าเราแล้วเราจะไปเถียงกลับมันก็ไม่ได้ อย่างงานที่งานใหญ่ๆที่ผมเพิ่งทำไปถ้ามันออกไปแล้วมันไม่อืม อืม อืมดีแล้วคนด่าผมก็ได้แต่น้อมรับแล้วก็พยายามพัฒนาซึ่งทางแก้ของผมมันก็ไม่มีอะไรเลยพี่มันง่ายมาก

ก็แบบ
คำด่ามันก็ก็ก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆครับ ดังนั้นสำหรับเป้ก็คือเท่าที่พี่ฟังก็คือว่า ด่าอะไรที่จริงเราก็น้อมรับแล้วก็ใช่
กว่าเราจะได้ มันก็ต้องมีสักวันน่ะ ที่เรา เป็นการ เหมือนกับเราพิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆทำไป อืม มันมันก็ไม่รู้ว่าวันนั้นจะมาหรือเปล่ามันพูดมันง่ายครับพูดมันง่ายครับ ว่าแบบว่าจะทำต่อไปเรื่อยๆมันมันพูดมันง่าย แต่เอาจริงผมก็ไม่ได้ง่ายนักนะ กลับบ้านผมก็แบบ แย่เหมือนกันว่าจะจะปล่อยอะไร
แล้วแล้วมันไม่ได้เนี่ยผมก็จะตอบแทนเขาไม่ได้แล้วว่าจะดูแลตัวเองยังไง อืม อืม แต่เอาเป็นว่าเรา
คำวิพากษ์วิจารณ์อะไรที่มันไม่เป็นความจริงสำหรับเรา คือฟังแล้วแบบรู้สึกแบบว่าเฮ้ย มันไม่ใช่อะนี่ พูดไป เรื่อยอะ งาน เราก็ไม่ได้ทำ อะ เอา ง่ายๆเช่นแบบผมผมเล่นแบนโจโชว์ใน TikTok แล้วมีคนบอกว่าเอ้ยเห็นพี่เป้เล่นแต่เพลงเดียวเลยอันนี้คนละเพลงกันนะ ฟังไม่ออกเองแล้วเราจะไปแก้เขา ยังไงอะต้องข้ามต้องข้ามครับบอกว่า เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่อัน นั้นก็ข้ามผ่า นไปเถอะ ต้องข้ามผ่านไปอย่าเก็บเอามาเป็น สาระให้ชีวิต
ที่ไม่ทำคือคนที่ไม่โดนด่าฮะ อืม คนที่ไม่ทำคือคนที่ไม่โดนด่า คนที่ทำอะยังไงก็โดน ยิ่ง ถ้าดังเท่าไหร่ยิ่งต้องโดนนะมันก็จะลิงก์เข้ามาที่ อืมอืม
งเชิญด่านะครับ ที่บอกว่า คนด่าไม่ใช่คนทำ เพราะว่าคนที่ทำอะมันต้องโดนด่า ยิ่งดังอืมอืม
เท่าไหร่ มันต้องมีคนด่า แบล็คพิงยังมีคนด่าเลยงงมาก เออทั้งที่ไม่มีอะไรต้องด่าเลย แต่ว่ายังมีคนด่า แต่เพราะฉะนั้นคนที่ อืม ก็จริง
คนที่ทำอะต้องโดน แต่ว่าคนที่ไม่ได้ทำอะไม่โดน อืม พี่เคยคุยกับนักจิตวิทยาคนหนึ่ง เขาพูดว่า อย่าไปคิดอะไรมากเลยค่ะ ชีวิตคนเราอะ ไม่มีใครสนใจ ครับ
ตัวเราเท่ากับที่เขาสนใจตัวเองหรอก จริงครับ ผมเคยแต่งเพลงเรื่องนี้ด้วยพี่รู้ป่ะ แต่ว่ามันยังไม่ได้ออกครับ มันไม่สำเร็จครับ มัน มันไม่มันไม่มันไม่มันไม่จบ เพลงไหนเคยฟัง หรือเปล่า อ้าว

ใช่มึงอย่าไปคิดมากมึงไม่ได้สำคัญในชีวิตเขาขนาดนั้น มันมีประ อืม
ผมคืนนี้คือเรื่องว่าคุณไม่ได้สำคัญกับชีวิตเขาขนาดนั้น อืมแล้วแสดงว่าคนที่นั่งเครียดอยู่ว่าเฮ้ยเราโดนคอมเมนต์ด่าเนี่ย
ก็อย่าไปสำคัญตัวเอง ก็เหมือนที่เป้บอกว่าเขาด่าเสร็จปุ๊บไปนู่น อันนี้ก็ต้องฝาก
ให้หลาย ๆ คนที่กำลังรู้สึกเครียดกับการที่เราโดนวิพากษ์วิจารณ์นะคะ เออ งั้น ใช่ครับ ถ้าไม่ทำก็ไม่โดนครับ ถ้าทำก็โดนหน่อย
ทำเถอะเพราะถ้าไม่ทำก็คือชีวิตก็จะไม่ได้ทำอะไรเลย เป้ตอนนี้อายุ บอกได้นะ สามแปดใช่ไหมคะ ครึ่งหนึ่งของชีวิตคนละเรียกได้ว่าประมาณครึ่งหนึ่ง รู้สึกว่าเรามีอะไรที่วิกฤตวัยกลางคนบ้างไหม สามแปดครับ อืม ครับ วิกฤตวัยกลางคน อย่าง เช่น อะอย่างอย่างพี่วัยใกล้ๆกันเพื่อนๆจะเริ่มมี
ความรู้สึกสับสนเรื่องการงานและมีความสับสนเรื่องชีวิตอะไรบางอย่าง ว่าที่ผ่านมาที่ทำมาทั้งหมดนั้นเฮ้ยมัน
มันใช่เหรอวะอะไรอย่างเงี้ย เป้มีความรู้สึกแบบนั้นบ้างไหมคะ ถ้าเรื่องการงานผมยังชัดเจนอยู่นะครับ ยังชัดเจนอยู่ว่าโอเค อยากจะเล่นหนัง อยากจะเล่นละครให้มันดีที่สุดในทุกๆวัน ได้รับมอบหมายมาทำให้ทุกฝ่าย happy ในขณะเดียวกันถ้าทำไม่ได้ก็อาจจะปล่อยวางได้ง่ายขึ้น อย่างโปรเจกต์ที่ผมทุ่มเทมากๆเดี๋ยวบางที อืม
อะไรมันก็ออกมาไม่ได้ดั่งใจก็เออก็ก็ต้องเครียดแล้วก็ต้องชั่งมันบ้างเลยครับแล้วก็เป้าหมายก็คือจะทำดนตรีต่อไปตราบใดที่ยังมีคน support อยู่ เอ่อเรา ชัดเจนครับ แต่เรื่องชีวิตส่วนตัวก็ไม่ได้ยากอะไร เพราะว่าเออผมโชคดีที่ครอบครัวผมยอดเยี่ยมครคือเรื่องงานเนี่ยเรา ชัดเจนมากับพ่อแม่ผมดูแลตัวเองยังได้อยู่ แล้วก็ดูแลทรัพย์สินของผมได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่เคยต้อง
ทำอะไรให้เดือดร้อนเลยอะ แบบผมรู้สึกอิจฉาตัวเอง ที่ครอบครัวตัวเองดีขนาดนี้ คนอื่นอาจจะเจอวิกฤตเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับญาติพี่น้องอะผมไม่มี เลย อืมคือเราไม่ได้มีคนที่จะมาคาดหวังว่าเราจะต้องทำแบบนี้อย่างสมมติอะ อ่า
อายุเท่านี้ต้องเรียนจบ อายุเท่านี้ต้องมีครอบครัวอายุเท่านี้ต้อง แต่งงาน นี่ควรจะ มีลูกแล้ว ที่บ้านเบ้ไม่มีเลย อืมใช่ ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยครับ เป็นคนแก่ที่หัวสมัยใหม่มากครับ เคยคิดจะมีครอบครัวไหมคะ เฮ้ย ผมไม่ค่อยอยากครับ อืม โดยเฉพาะลูกเนี่ยครับ อืม หมายถึงยังยังไม่คิดอยากจะมีลูกในตอนนี้ ใช่ครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะอยาก

ครับ รวมถึงญาติฝั่งแม่ที่เป็นคนไทยเป็นชาวนาอย่างเงี้ยก็ ก็ด้วยครับ อืม อืม ด้วย เป้พูดถึงความสัมพันธ์ของญาติพี่น้องทุกอย่าง แล้วก็พูดว่าเราเติบโตมาในครอบ

พี่จะค่อยแวะมาเรื่องนี้อีกทีหนึ่งขอต่อเรื่องเด็กแนวก่อน สรุป ครับ ครับ
เด็กแนวในนิยามคือทำอะไรไม่เหมือนกระแส งั้นแสดงว่าตอนเนี้ยณปัจจุบัน ใช่ครับ

อยู่ไหม ก็คิดว่าใช่ครับ ก็คนอื่นเขาแต่งแต่งงานมีลูกแล้วพี่ แสดงเนี่ยแสดงว่าคำว่าแนวเนี่ย

ที่ The Toy หรือว่า Bowkylion ดัง เพราะว่าค่ายก็จะได้มี
ผมก็เคยคือแบบ

จะมีเรื่องเล่าอยู่ตลอดเวลา อาจจะอาจจะอาจจะไม่ได้เยอะเท่าเมื่อก่อนแล้วครับ อืม คือผมไม่ได้แต่งเพลงได้เยอะคือ
มาที่เราเคยแต่งไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไม่คิดว่าจะหลายคนหลายคนหลายคนบอกว่าเนี่ยให้คนมาดูร้องให้ไหมมาดูเนื้อให้ไหมผมบอกถ้าดูเนื้อก็ไม่ต้องออก ก็ไม่ต้องทำจบง่าย อืม หมายถึงว่าไม่ได้แบบว่า คนอื่นก็ไม่สามารถมาเล่าเรื่องของเราได้ ดัง ใช่
ถ้าเป็นโปรเจกต์ผมเองผมคิดว่าผมต้องแต่งเองครับ อาจจะมีบางเพลงที่ผม
ได้ service อะไรเขามาก ก็จะมีแก๊งที่เหนียวแน่นอยู่ครับ แล้วเขาก็ช่วยเหลือเราในในแทบจะทุกด้านอะล่าสุดให้ pre-order เสื้อก็ผ่านที่เขา เสื้อ ผ่านที่เขาก็เพราะว่าเราเราเองคงจัดส่งได้ไม่เก่งเท่าเขาไม่มีเวลาขนาดนั้น ครับ ช่วยเหลือเราก็แล้ว อืม ก็คือ ผ่านที่เขาด้วย อืม เขาก็มาเข้ามาช่วยเหลือเราเหมือน

จ้าของร้านเป็นคนที่นั่งติดกับผมสามปีตอนมปลาย เพื่อนเรียนด้วยกัน แล้วก็จะเป็นวันเหมือนไปบ้านมันอะ น่าจะเป็นเสียงของ เพื่อนเรียนด้วยกันอืม
มีผลกระทบอะไรกับเราบ้างไหม